ครบพบทุกสิ่งถูกจริงถูกทุกวัน
ร้องได้ให้ล้าน
ชื่อสรัญญานามสกุลสุขเกษม

ค่าเช่าห้องหนูรวมค่าน้ำค่าไฟก็เกือบ สามพัน ค่ะ ไม่พอค่ะพี่เพราะว่ารายวันต้องใช้อีก
มาเราก็ต้องเติมน้ำมันก็ต้องหาเสริมค่ะพี่เก็บขวดมั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีมี
พวกเพื่อนๆพี่ๆจ้างให้เราไปซื้อของหวานให้ไปวิ่งใกล้ๆแทนเขาเขาก็จะให้เพิ่มมาอีกสองร้อย

ค่ะพี่ ค่ะตรงนี้ก็อยู่กับลูกชาย
แล้วก็หลานที่ว่าแม่เขาทิ้งไป

มีวันหนึ่งลูกสาวเขาเกิดตั้งท้อง

แล้วก็คลอดน้องใหม่ได้สักประมาณขวบนึง

ทำไมไม่หันมากอดลูกสักนิดนึงก็ได้

ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่บอกสักคำ

โอ้โหมันมันมืดแปดด้านเลยค่ะพี่
ทำไมมันเคาะซ้ำกรรมซัดอะไรหนูขนาดนี้

แต่นี่หนูยังไม่พ้นหน้าสอนอท่าเรือนี่เลย

แต่มีคนบอกว่าล้มลงไป
พอลืมตามาอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วหมอบอกว่าอีกห้านาทีปากจะเบี้ยว
เพราะว่าเราเครียดจัดเส้นมันจะแตก

เพราะว่าแม่เขาก็มีโรคแล้วเขา

กลัวเขาแบบจะโดนเทรลเลอร์ชน

ตอนนั้นอยู่ปหกไม่มีใครเลี้ยงหลาน

เดี๋ยวหนูลาลาออกจากโรงเรียนเอง
เดี๋ยวมาเลี้ยงหลานเองฮะ
บางครั้งผมก็รู้สึกน้อยใจพี่สาวฮะ

วันใหม่เป็นเด็กที่ติดหนูมากเลย
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเลี้ยงกันมาไงคะ
แล้วพอเช้ามาเนี่ยจะไปทำงานก็ร้องตาม

แม่เขาก็ไม่สนใจเขาก็วิ่งตาม

บอกว่าเขารอแม่เขาเดี๋ยวแม่เบลมาไม่เจอ
เพราะเรานอนอย่างนี้มานานมาก

ไม่หนีไปไหนยายไปทำงานนะ

ซื้อนมซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบ้านแล้วก็ไว้เติม
น้ำมันด้วยบางทีรถพังด้วย

เพราะว่าอายุเราก็เยอะเราก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ

ก็อยากจะกลับไปเรียนเหมือนเพื่อนมั่งครับ
ตอนนี้น้องก็สามขวบครึ่งแล้ว

สักวันแม่จะส่งให้หนูเรียน

ลูกนัทจะพยายามทำให้เต็มความสามารถของแม่เลย

ทิ้งแม่ไม่ทิ้งครอบครัวแม่จะดุ
ที่ยังอยู่ด้วยกันตลอด

ห่วงเพราะว่าเราอายุเรามากขึ้น

จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

แล้วเขาก็อยู่ในรายการของเราแล้วค่ะ

ต้องพากันมาด้วยกันเลยนะคะ
เพราะว่าไม่สามารถให้นั่งอยู่กับแอลได้
วันนี้พี่โอมีวันใหม่มาอยู่บนเวที

สาเหตุที่วันใหม่ไม่สามารถไปนั่งกับแอลได้เพราะว่าติดจริง

ติดเลยกลัวว่าจะหนีไปเหมือนคุณแม่เขา
ก็เลยติดคุณยายมากก็เรียกว่าเป็นแม่เลยแล้วกัน
วันใหม่นี่เขาอยู่กับพี่โอตั้งแต่กี่ขวบคะ
ตั้งแต่คลอดไหม

มาอยู่มาเรื่อยวันหนึ่งเราก็เอ๊ะเขาเป็นอะไรเขาไม่สนใจลูกเต้าเลย
ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาตั้งใจจะไม่อยู่แล้ว

ก็กลับมาเอ้าคนข้างห้องอุ้มน้องใหม่ไว้ให้
เบลบอกว่าให้ฝากบอกแม่ด้วยว่าไม่อยู่แล้วนะ
อ้าว
คนข้างบ้านเอาหลานมาส่งขวบกว่าเราอุ้มหลานแล้วก็ได้รับข่าวสารตรงนั้น

ยังคิดเลยว่าแล้วเราจะทำยังไง
แล้วเราจะเลี้ยงเขายังไงเพราะว่านะตอนนั้นเราทำงานคนเดียว
แล้วเราก็ต้องทั้งขี่รถทั้งอะไรมันมามาเต็มเลย

แล้วน้องแอลอะจะยังไงอะไรอย่างนี้มันมันมันหมุนอย่างนี้เลยเราก็อึ้งเลย
ก็เลยตัดสินใจหันคุยกับอ้วนคุยกับน้องแอลเรียกเขาอ้วน
น้องแอลเอาไงดีลูกปรึกษาก่อนเลย
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็ร้องไห้คำแรกที่อ้วนพูดบอกว่า
แม่สู้สิคนอื่นเขายิ่งกับเราอีก ทำไมแม่ไม่สู้อะ
ไม่เป็นไรแม่สู้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไอ้นี่เอง
หนูถามว่าอะไรนี่เองบอกเดี๋ยวหนูออกโรงเรียนเลยแม่

เดี๋ยวนะหลังจากที่แม่เขาไปได้กี่วัน
เรื่องแอลเขาจะออกจากโรงเรียนเนี่ย

แอลทำไมเราถึงตัดสินใจทิ้งการเรียนของเราทิ้งอนาคตของเรา
ก็ต้องไปเลี้ยงน้องใหม่แล้วแม่เขาก็ต้องทำงานครับ
พูดคำนั้นด้วยเสียใจไหมที่เราจะไม่ได้เรียน

ไม่ได้ว่าสนับสนุนให้แอลหยุดเรียนนะ

ที่ออกมาปกป้องแม่ปกป้องหลาน
พี่เป๊กมองว่านั่นคือฮีโร่ของครอบครัว

ตอนนี้มองเห็นโอกาสบ้างหรือยัง

ถ้าวันใหม่เขาเข้าโรงเรียนได้แอล

เริ่มต้นที่กศนก็ได้เนอะ

ได้ออกจากบ้านไปและทิ้งวันใหม่ไว้
วันนั้นก็เป็นวันที่พี่โอ
ไล่ออกจากงานเขาจับฉลากกัน

นั้น แหกปากร้องไห้เลยค่ะพี่เป๊ก

แล้วเด็กข้างหลังก็ทำไง

ไม่ค่ะเพราะว่าเขาหนูเป็นรายวันไง

ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีจดสัญญาอะไรกับเขาค่ะ

ตอนนี้คุณโอก็คือหาเงินคนเดียว

น้องวันใหม่ก็ต้องเรียนหนังสืออีกคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเรื่องเงินสำคัญแน่สำหรับคุณโอนะครับ
มาถึงวันนี้แล้วเป็นโอกาสของคุณโอแล้ว
รายการของเรามีเงินทุนสูงสุดนะครับ
ให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับ

คุณโอต้องการเงินทุนเอาเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

หกหมื่นบาท

สองหมื่นจะให้น้องแอลไปเรียนหนังสือลงทะเบียนเรียน

เอาละครับถ้าพร้อมนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงแรกของพี่โอค่ะพี่โอ

เราทำแต่งานขี่มอไซค์
กลับมาบางทีแบบอาศัยคนข้างห้องเขามี

เพลงที่เปิดไปเป็นเพลงแรกเปิดประเดิมของพี่โอนี่ฟังไปแล้วพอจะไหวไหมพี่โอ

นะคะรายการของเรานี่มีตัวช่วย
มีทั้งหมดสามตัวช่วยนะครับที่เลือกใช้ได้ทั้งหมดจากหกตัวช่วย นะครับ

สองค่ะ สองนะครับ
มาดูกัน ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับของคุณโอก็คือ
เพลงเก่ง เพลงเก่ง เพลงเก่ง เพลงเก่ง
แผ่นที่สองก็คือเพลงเก่งของคุณครับ

เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้า
แต่เหตุไฉนใจยังมา
จำว่า

ให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้
เรื่องเจ็บหรือดี มี
ทุกเวลา
อยากมีรัก
ใจเหมือนพระราม
สู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา
พระรามงามหน้า
พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมนต์
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดาย
ใช้ทศกัณฐ์
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต